บขสนะครับร่วมกับกสทโทรคมนาคมยืนยันว่าจะช่วยเหลือทั้งผู้บาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ครับ
ขณะที่สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการติดตามดำเนินคดี

รถโดยสารขนาด สี่สิบ ที่นั่งยี่ห้อแมน เป็นรถเช่าเหมาของบริษัทขนส่งหรือบขส ที่นำผู้โดยสารพร้อมพนักงาน สามสิบแปด ชีวิต ไปประสบอุบัติเหตุตกเหวบริเวณเขาพลึง อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ระดับความสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ได้รับการยืนยันว่าผ่านการตรวจเช็คสภาพตามกรอบระยะเวลา ก่อนที่จะนำรถออกมา
ไม่พบความบกพร่องก่อนนำรถออกจากต้นทาง ได้มีการตรวจสอบเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา และรถคันนี้ไม่เคยมีประวัติอุบัติเหตุแม้แต่ครั้งเดียว ในมาตรฐานก็คือรถพวกนี้จะต้องตรวจเช็คตามกรอบระยะเวลา
นะครับแล้วก็มีการตรวจเช็คก่อนนำออกใช้ ซึ่งรถรถคันนี้เนี่ยจากการตรวจสอบเอ่อได้มีการตรวจ
ตามกรอบระยะเวลานะครับจากศูนย์ ของศูนย์ศูนย์ของทางบริษัทนะครับในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ยืนยันได้ว่ารถเนี่ยมีความพร้อมในการใช้งาน
รถคันนี้เป็นหนึ่งในสี่สิบคันของรถจ้างเหมา
และมีอายุการใช้งานเพียง หก ปี
หรือระบบหน่วงเผาล้อด้วยไฟฟ้า
และรถมีเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง
ส่วนพนักงานขับรถคือนายอุดมสุมมาตร
ที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้

เป็นพนักงานประจำของบขศมานานถึง ยี่สิบ ปีเต็ม
ขับทั้งรถเช่าเหมาและรถโดยสารประจำทาง
จากการตรวจสอบประวัติไม่เคยถูกลงโทษจากพฤติกรรมการขับรถ
มีประสบการณ์ในการทำงานค่อนข้างสูงนะครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบประวัติในเรื่องของการขับขี่
ก็ไม่ปรากฏว่าเป็นผู้ที่เคยมีการฝ่าฝืนถูกลงโทษ
หรือว่ามีลักษณะที่มีการขับขี่ที่ ประมาท

ส่วนการสอบสวนทางคดีเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งคดีนี้ถือเป็นคดีอาญา
รักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บขสและพันเอกสรรพชัย หุวนันท์
แสดงความเสียใจต่ออุบัติเหตุครั้งนี้
โดยบขศอำนวยความสะดวกรับผิดชอบส่งร่างผู้เสียชีวิต
กลับไปยังภูมิลำเนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิบแปด ศพ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบ ราย
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วโดย ห้า ราย
ออกจากโรงพยาบาลกลับมารักษาตัวที่กรุงเทพ
สำหรับผู้เสียชีวิตญาติจะได้รับเงินชดเชย
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามค่าใช้จ่ายจริง
จากบริษัทประกันภัยและบคศ.
ที่ทำประกันเพิ่มให้กับผู้โดยสารในวงเงินไม่เกิน สองแสนแปดหมื่น บาท

ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจ
ขณะที่กสทโทรคมนาคมให้ความช่วยเหลือกับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
หากเป็นสมาชิกสหกรณ์กศธได้รับรายละ สองแสน บาท
และหากเป็นสมาชิกชาปนกิจสงเคราะห์
ได้อีกรายละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน